เมื่อวานนี้นะคะได้มีการออกมาประกาศการผ่อนปรนในระยะที่สองนะคะ
ก็จะอนุญาตให้กีฬาที่เล่นเป็นทีมสามคนสามารถกลับมาออกกำลังกายได้แล้ว
แต่ว่ายังงดจัดการแข่งขันอยู่ค่ะ
จากการที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
หรือสบคค่ะได้ประกาศนโยบายผ่อนปลนกิจกรรมระยะที่สอง
โดยสามารถเริ่มดำเนินการได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ
เรื่องของการออกกำลังกายนะคะในระยะแรกค่ะอนุญาตให้เปิดสนามกีฬากลางแจ้ง
และอนุญาตให้สามารถเล่นกีฬากลางแจ้งได้นะคะ
ส่วนการผ่อนปลนในระยะที่สองค่ะอนุญาตให้เปิดเพิ่มไม่ว่าจะเป็นโรงยิม
สถานที่ออกกำลังกายในร่มฟิตเนสนะคะแต่ว่าต้องเป็นฟิสเนสนอกห้าง
หรือว่าฟรีเวทที่ไม่มีการออกกำลังกายร่วมกันเป็นกลุ่มนะคะ
แล้วก็สระว่ายน้ำรวมถึงอนุญาตให้สามารถเล่นกีฬาประเภททีมที่ไม่เกินทีมละสามคนได้
แต่ยังห้ามให้มีผู้เข้าชมนะคะ
ส่วนฟิตเนสค่ะห้ามใช้เครื่องออกกำลังกายแล้วก็เครื่องปั่นจักรยาน
ขณะที่ประเภทที่ยังปิดให้บริการต่อก็คือสนามมวยโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้
สวนน้ำและสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาทางน้ำค่ะ

ทั้งการผ่อนปลนในระยะแรกและระยะที่สองก็คือ
กีฬาที่ว่านี้สามารถกลับมาเล่นได้แล้วแต่ว่ายังจัดการแข่งขันไม่ได้
ควอชโยคะ ฟันดาบยิมนาสติกว่ายน้ำปีนหน้าผาเทนนิสยิงปืนยิงธนูขี่ม้าจักรยาน
กอล์ฟแล้วก็กรีธาซึ่งเป็นเฉพาะการออกกำลังกายค่ะ
ส่วนชนิดกีฬาที่สบคยังไม่อนุญาตให้กลับมาเล่นได้นะคะ
ก็มีฟุตบอล ฟุตซอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล รักบี้ ฟุตบอล ฮอกกี้ มวย
ศิลปะการต่อสู้ทุกประเภทเจสกีแล้วก็เซิร์ฟบอร์ดค่ะ